ได้ก่อเหตุใช้มีดนะฮะฆ่าพ่อแท้ของตัวเอง
คุณผู้ชมนะฮะแต่ว่าเธอเองก็ยังคงมีอาการทางจิตอยู่
แล้วก็ปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นคนฆ่าพ่อตัวเองส่วนฝ่ายแม่
ผู้ก่อเหตุก็ยอมรับว่าลูกสาวมีอาการทางจิตจากการเสพยามานาน
แล้วก็มีปมในใจเรื่องของการเคยถูกพ่อทำร้ายร่างกาย
เรื่องของการสามีไปข่มขืนลูกสาวมันก็ซ้ำเติมจิตใจเธอ
นะแล้วก็ก่อเหตุขึ้นมาแบบนี้นะครับเมื่อวานนี้ตำรวจสอนอทุ่งสองห้อง
คุมตัวนางสาวบุญยดาหรือว่าพลอยอายุยี่สิบเก้าปี
เป็นผู้ต้องหาก่อเหตุใช้มีดฟันศีรษะแล้วก็ตัดอวัยวะเพศนายเกษม
ซึ่งเป็นพ่อแท้ของเธออายุห้าสิบแปดปีจนเสียชีวิต
ช่วงเย็นของเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเย็นของวันที่สิบหกมิถุนายน
เมื่อวานนำร่างกายเธอไปตรวจหาสารเสพติดแล้วก็ตรวจเรื่องของสภาพจิตใจ
ที่โรงพยาบาลธัญรักษ์ที่ปฐุมธานี
ช่วงที่ตำรวจคุมตัวพลอยไปเนี่ยก็พูดจาตอบโต้ตะโกนว่าเธอไม่ได้ทำเธอไม่ได้ผิดไม่ได้เป็นคนฆ่าพ่อ

อะไรหนูบ้างคะคุณพ่อ ทำทุกอย่างทำทุกอย่างทำเรื่องเลวร้ายมากค่ะตั้งแต่เด็กอนุบาลเลยค่ะ ซ้อมหนูเหรอคะหรือใช้อาวุธด้วยไหมคะ ซ้อมทำทำร้ายค่ะทั้งตบตีแล้วก็ แล้วก็พยายามกลั่นแกล้งทุกวิถีทางค่ะรวมถึงบุคคลที่ทำร้ายเด็กค่ะพยายามกลั่นแกล้งหนูทุกวิถีทาง
เขาบอกกับนักข่าวว่าเขาถูกพ่อทำร้าย ตบตีถูกพ่อทำทุกวิถีทางอะไรแบบนี้
หลังจากเกิดเหตุทีมข่าวสอบถามแม่ของผู้ก่อเหตุก็เดินทางมา
แม่ของผู้ก่อเหตุบอกว่าในอดีตเนี่ยลูกสาวเนี่ย
เคยเล่าให้ฟังบอกว่าสมัยเด็กเนี่ยเคยถูกพ่อทำร้ายร่างกายหลายครั้ง
ก่อนเกิดเหตุหนึ่งเดือน ลูกสาวเองก็บอกว่าเคยไปขอเงินพ่อ
แต่ถูกปฏิเสธแล้วโดนพ่อทำร้ายร่างกาย
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าสองสามีภรรยาเขาแยกทางกันอยู่
แล้วฝ่ายพ่อเป็นคนดูแลลูกสาวคือคนที่ก่อเหตุ
แต่แม่เนี่ยเป็นคนส่งเงินมาให้นะครับ
ทีนี้แม่เองก็ยอมรับว่าลูกสาวมีอาการทางประสาท
เนื่องจากว่าเคยใช้สารเสพติดมานานกว่าห้าปี
แล้วลูกสาวมีเรื่องฝังใจนะ
เพราะว่ามีสามีแล้วก็มีลูกแล้วสามีไปข่มขืนลูกตัวเอง
ที่ผ่านมาเคยพาลูกสาวไปรักษาที่ศรีธัญญามาแล้วหนึ่งปี
ออกมาก็ไม่ยอมกลับไปหาหมอตามนัดไม่ยอมกินยา
อาการมันกำเริบขึ้นมาแบบนี้
ขั้นศาลเราก็เลยเหมือนเขาก็สองจิตสองใจเหมือนว่าไม่ไว้ใจใครอะไรทั้งห
เขาก็จะเอาเด็กไปนี่เราไม่ให้เอาไปเพราะเรารู้แล้วว่าเขาไม่ปกติ คือดูด้วยสายตาคนเราเคยปกติแล้วเปลี่ยนไป แต่อันนี้คำว่าไม่ปกติกับเราเนี่ยยังไม่ถึงมือแพทย์ เราก็คิดไม่ไว้ใจเขาแล้วเราก็เลยคิดว่าเอออย่าเอาไป
อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาน่ะคือฉุนเฉียวอะไรตั้งนั้นแล้วก็เลยทำร้ายเรา

อัดมากเลยนะแล้วก็พูดตลอดว่าที่ผ่านมาเนี่ย
มาที่นี่บ่อยมาแจ้งความเรื่องของคดีของลูก
ลูกถูกสามีข่มขืนมาหลายครั้งอะไรแบบนี้นะฮะ
สุดท้ายเนี่ยบางทีนั่งรถจักรยานยนต์รับจ้างมาไม่มีเงินจ่าย
ตำรวจก็ต้องจ่ายค่าโดยสารแทนอะไรแบบนี้นะครับ
เดี๋ยวเรื่องของทางคดีก็ว่ากันไปเพราะว่าต้องตรวจสอบร่วมกัน
เรื่องของสภาพจิตใจทั้งเรื่องของสารเสพติดในร่างกายนะครับ